โอ้โหได้อังเปล่ามาตั้งหลายซองก็เลยต้องมาเที่ยวที่เยาวราชวันนี้ให้ช่ำใจไปเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวในวันตรุษจีนวันเที่ยวกันแล้วนะคะ
หลายคนเตรียมจะออกไปเที่ยวแต่อย่าลืมนะคะเช็คสภาพอากาศกันนิดนึง
เพราะว่าวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะภาคใต้นั่นเองค่ะ
แล้วจะเห็นว่าช่วงนี้นะคะจะมีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพาดผ่านภาคใต้
ดังนั้นเนี่ยภาคใต้จะเจอทั้งฝนทั้งคลื่นสูงเลยทีเดียวสังเกตจากสีแล้วกันนะคะ
สีน้ำเงินเหลืองเหลืองเขียวเนี่ยค่ะมันอยู่บริเวณภาคใต้ตอนล่างนับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
ถึงยาลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยต้องเฝ้าระวังและฝนเนี่ยก็จะมาตั้งแต่เช้ายันจนถึงค่ำเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนคลื่นทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันก็มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
จุดใดที่มีฝนก็คลื่นสูงหน่อยดังนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งค่ะ
เพื่อให้เข้าใจแล้วก็เตรียมความพร้อมกันเราคาดการณ์พยากรล่วงหน้าไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะคะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนั้นอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาค่ะ
ดอยยอดภูหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่
อุณหภูมิเฉลี่ยนะคะต่ำสุดประมาณ ห้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียสมีลมแรงด้วยดังนั้นต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ
ใส่เสื้อกันหนาวกันให้ดีดีนะคะส่วนภาคกลางภาคตะวันออกก็เช้าเนี่ยมีอากาศเย็นลมพัดแรงด้วยค่ะ
ส่วนกลางวันฟ้าเปิดแดดแรงเลยทีเดียวนะคะใครจะทำงานบ้านช่วงกลางวันแบบนี้ก็กอบโกยเอาสภาพอากาศมาให้ได้เลยนะคะ
ส่วนอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนคลื่นในทะเลจะสูงประมาณ สอง เมตรนั่นเองค่ะ
เป็นคลื่นในทะเลที่อยู่ห่างจากฝั่งออกไปนะคะส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยทางตอนบนของภาคนั้นอากาศเย็นตอนเช้า
ตอนล่างมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรดังนั้นเรือเล็กงดออกจากฝั่งก่อนค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสกับมีลมแรงในบางพื้นที่
ส่วนกลางวันฟ้าเปิดแดดดีนะคะจะเดินทางท่องเที่ยวไปไหนก็ขอให้มีความสุขและเดินทางปลอดภัยนะคะ
ส่วนชาวใต้ในช่วงนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงจะไปเที่ยวเนี่ยก็อาจจะเจอฝนกันหน่อยนะคะ
พร้อมรับมือทั้งเรื่องของการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเตรียมอุปกรณ์การฝนกันเอาไว้หน่อยนะคะ
วางแผนการเดินทางกันด้วยพรุ่งนี้มาตรวจสอบสภาพอากาศกันได้ใหม่
ได้อังเปล่ากันแล้วนะคะไปเที่ยวให้เต็มที่ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ